ที่จังหวัดชายนาฏเนี่ยค่ะมีเศรษฐินีคนหนึ่งเขาบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยมีอาการปวดคอปวดหลังเหมือนมีอะไรมานั่งทับอยู่บนบริเวณบ่านี่แหละ
ไปหาหมอหลายต่อหลายครั้งก็ไม่หาย
ล่าสุดก็เลยมาบนบานขอกับหลวงพ่อปลื้มตามความเชื่อ
และในที่สุดก็มาแก้บนค่ะ
มาแก้บนบรรยากาศแบบนี้แปลว่าพรที่ขอไว้ต้องสมปรารถนาค่ะ
บรรยากาศการเต้นแห่กลองยาวเนี่ยสนุกสนานเฮฮากันแบบนี้
มาพร้อมกับรถแห่ที่เล่นเพลงดังกันตลอดเลย
เล่นวนอยู่รอบโบสถ์ไปประมาณสามชั่วโมงค่ะ
ทางวัดนี่ก็คลึกคลื้นกันเป็นพิเศษเลยนะคะ
นางรำก็รำกันแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
บริเวณนี้คือที่วัดสังคารามอยู่ที่ตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
นางสงวนน้อยสำแดงอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวชัยนาธนะคะ
มาพร้อมกับญาติสนิทมิตรสหายมาแก้บนหลวงพ่อปลื้ม
ที่เธอเนี่ยบนบานสารกล่าวว่าให้ลูกสาวทั้งสองหายจากอาการเจ็บป่วยปวดเมื่อย
ที่มีลักษณะแปลกหลังจากที่ไปตัดต้นมะขามยักษ์เพื่อจะปรับพื้นที่ในการสร้างบ้าน ครับ
นางสงวนเล่าว่าลูกสาวสองคนเนี่ยโอ้โหช่วงหลังนอนไม่ได้นะ
ต้องเดินทั้งคืนปวดคอปวดไหล่ปวดบาหลักหนักนวงไปหมดเลย
ไม่ทราบสาเหตุด้วยว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่คล้ายกับว่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาขี่คออยู่หรือเปล่า
เพราะเธอบอกว่าไปหาหมอมาแล้วก็ยังไม่หายไปมาเป็นสิบสิบครั้งก็ไม่ดีขึ้นเลย
จนคิดว่าเอ๊ะที่ลูกสาวสองคนเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าเกี่ยวไหมที่ให้ลูกสาวเนี่ย
มาตัดต้นมะขามต้นใหญ่ขนาดสิบคนโอบ
เพื่อที่จะใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ต่อเติมปรับสร้างบ้าน
แล้วก็ทำให้หลังจากนั้นนี่มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นบ่อยมาก
ก็เลยตัดสินใจมาบนบานกับหลวงพ่อปลื้มที่นี่
เพราะว่าได้ยินเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาค่ะ
ปวดหลังหนัก ไม่รู้อยากจะอะไรมา ทับ

เราก็ไม่แน่ใจประมาณนั้นใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจ
ก็เลยป้าก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ก็บอกหลวงพ่อให้ช่วย
ครับ อ่าแล้วตอนนี้เขาก็ดีขึ้น
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเห็นไหมที่คุณป้าบอก
แล้วนอกจากนี้นะคุณป้าสงวนยังบอกว่า
บ้านที่ปลูกก็สำเร็จรู้ล่วงไปได้ด้วยดีด้วย
ทีนี้ดิฉันจะเล่าถึงประวัติของหลวงพ่อปลื้ม
ท่านเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดแห่งนี้ให้ฟัง
เขาบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าหลวงพ่อปลื้ม
ท่านได้เรียนวิชาอยู่กับหลวงพ่อโตวัดวิหารทอง
ศึกษารุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อโมวจันทนาราม

แลกเปลี่ยนวิชาอาคมกันจริงนะคะ
ก็นี่แหละก็เลยทำให้ชาวบ้านมีความศรัทธานะคะ
แล้วก็กลายเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านเหมือนกันสำหรับวัดแห่งนี้

ที่เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจให้กับชาวบ้าน
ส่วนใหญ่ไปขอพรขอโชคขอลาบ